ก็คือร้านอาหารแปลกยังไงล่ะ

เพราะเมนูในร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
แต่ที่ว่าแปลกคืออะไรไปดูค่ะ

ชื่อร้านลาบป้าเต็มอยู่ที่บ้านสรรพึ่งหมู่สองตำบลต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ร้านนี้ขายอาหารพื้นเมืองประเภทลาบต้มแซ่บเนื้อนึ่ง
แต่สิ่งที่แปลกคือนี่ค่ะ รังนกค่ะ
รังนกกระจาบ ห้อยต่องแต่งเยอะแยะไปหมดเลย

มีหลายแบบนะคะกว่าร้อยรังเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หายากนะ
เลยทำให้ลูกค้าบอกว่าแปลกจังเลยร้านนี้นะ
มีของตกแต่งร้านที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่

นอกจากมาทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ

เจ้าของร้านลาบป้าเต็มคือนางฟองบัวเทศอายุหกสิบหกปีค่ะ
คุณป้าเต็มเนี่ยบอกว่าที่ร้านขายพวกประเภทอาหารอีสานลาบแกงอ่อมเนื้อนึ่งต้มขม
ขายมานานแล้วส่วนการตกแต่งร้านก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วนะคะ
ถามว่าป้าแล้วป้าไปเอารังนกพวกนี้มาจากไหนล่ะป้า
เองหรือเปล่ามันมาทำรังเองในร้านหรือเปล่า เอาเหรอ เปล่า
เขาก็บอกว่าก็ไปเอารังนกที่มันตกจากต้นไม้แล้วเท่านั้น
ไม่ได้ไปสอยไม่ได้ไปแห่เอาจากต้นไม้มานะ
ใช่เพราะว่าถ้ารังมันอยู่บนต้นไม้แปลว่ามันต้องมีนกหรือมีไข่อยู่ในนั้น
ป้าก็ไม่ได้ไปยุ่งเอาส่วนที่มันหล่นลงมาแล้ว
ป้าก็อยากจะเอามาเก็บเอาไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้ลูกหลานได้ดูกันนะคะ
ป้าบอกด้วยนะว่ามีลูกค้าหลายคนเนี่ยสนใจจะมาซื้อรังนกกระจาบที่คุณป้าสะสมเอาไว้
มันแปลกไงป้าบอกโอ๊ยยังไงก็ไม่ขายหรอกเพราะจะอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็จะสะสมไปเรื่อยด้วย
เพราะถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้ หายาก ไม่ค่อยมีแล้วไง ยังไง ก็จริง
ก็ถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศเก๋แปลก
แล้วก็สร้างบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ
เราได้กินอาหารพื้นบ้านแบบอร่อย

เงยหน้าไปโอ้เจอรังนกอย่างนี้
เกิดอยากจะกินลาบรังนกขึ้นมา

การตกแต่งของร้านของเขาอะไรแบบนี้